เจอกันกับเฟื่องแบบนี้แน่นอนมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลให้ต้องติดตามกันนะคะ
เรื่องแรกต้องถามพี่มิวพี่มิ้นคุณผู้ชมก่อน
ท่านี้คืออะไร ปาเครื่องบิน ใช่พับกระดา ถูก
ต้องเขาคือเด็กชายไร้สัญชาตินะคะ
ที่ก็ไปแข่งการ บินเครื่องบินพับกระดาษ
ที่ประเทศญี่ปุ่นตอนที่อายุ สิบสอง
ผ่านมานะตอนนี้หม่องทองดี
กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจบนโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อมีผู้มาโพสต์ว่าณตอนนี้หม่องทองดีในวัย สิบเก้า ปีเนี่ย
ผันตัวมาเป็นครูฝึกโดรนแล้วล่ะค่ะ

มีบอกว่าโอริกามิบอยต่าง
ได้ออกมาโพสต์ข้อความเล่าเรื่องถึงครูฝึกโดรนว่า
ครูฝึกบินโดรนของผมชื่อว่าหม่องทองดี
เขาคือเด็กชายที่มาพร้อมกับเครื่องบินกระดาษคนนั้นนั่นแหละ
วันนี้เขายอดเยี่ยมจนสามารถฝึกคนอย่างผม
ให้บังคับโดรนได้อย่างไม่เคอะเขิน
จากวันนั้นถึงวันนี้มันกี่ปีแล้วล่ะ
หม่องทองดีที่คนไทยทั้งประเทศรู้จัก
ก็ยังไม่ได้รับสัญชาติไทยครับ
ใจเย็นครับหม่องครับไม่ต้องรีบ
ผมควรพูดคำนี้กับเขาดีไหม
ก็เป็นเรื่องราวของคุณโกวิทโพธิสารนะคะ

ก็ฝึกบินโดรนอยู่แล้วก็บอกว่านี่แหละ
บังเอิญบังเอิญเจอครูฝึกก็คือหม่องทองดีในวัย สิบเก้า ปีนะคะ
โพสต์นี้ล่าสุดมีผู้นำไปแชร์เกือบ หนึ่งพัน ครั้งแล้วค่ะ
หลายคนที่ได้อ่านเรื่องราวของหม่องทองดี
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งเนี่ยทวงถามแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาให้สัญชาติกับหม่องทองดี
แล้วก็มีการแชร์ภาพเมื่อครั้งสมัยที่หม่องทองดีเป็นข่าว

ภาพนี้ก็เป็นภาพคู่กับนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น
ก็บอกว่าน้องอยู่มสี่แล้ว
ตอนที่น้องได้แชมป์เครื่องบินกระดาษ

มารับปากเด็กว่าจะส่งเรียนให้ถึงปริญญาเอก

มาวันนี้สัญชาติไทยยังไม่ได้
ที่บอกว่าจะส่งเรียนสักแดงเดียว

มหกคุณยังไม่ส่งให้น้องถึง
ก็เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันอยู่

สอบถามไปยังนายสุรพงศ์กรจันทึก
อดีตประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชน
ด้านชนชาติผู้ไร้สัญชาติแรงงานข้ามชาติ
และผู้พลัดถิ่นสภาธนายความ

สมัยที่เดินทางไปแข่งขันที่ต่างประเทศ
พ่อแม่ของน้องเป็นชนเผ่าปะโอ
ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งในพม่า
เข้ามาอาศัยในประเทศไทยนานแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของสิทธิด้านการศึกษา
น้องสามารถเรียนสูงสุดได้ถึงปริญญาเอก
มีสิทธิ์รักษาพยาบาลทำใบขับขี่ได้

คือการเดินทางออกนอกพื้นที่

ที่กำลังพิจารณาให้บุคคลไร้สัญชาติ

แล้วก็เรื่องสัญชาติไทยยังคงเป็นปัญหา
ที่ต้องแก้ไขที่นโยบายของรัฐ
หรือแก้ไขเรื่องกฎหมายต่อไป
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเป็นประเด็นเรื่องครูคนหนึ่ง
ที่ก็ออกมาร้องขอว่าขอสัญชาติเถอะ
อยากจะเป็นครูบรรจุตามกฎหมายนะคะ
ส่วนหม่องทองดีย้อนไปนิดหนึ่ง

แข่งขันเครื่องบินกระดาษพับระดับประเทศ
แล้วก็มีโอกาสค่ะได้ไปแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับ
ชิงแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่น
ครั้งที่สี่ ณ เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่น
ได้รับรางวัลที่สามนะคะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้ผ่านไปยังเป็นเหมือนเดิมยังไม่ได้รับสัญชาติอืม ค่ะเชื่อว่าพอมีโลกออนไลน์มากระตุ้นแบบนี้
ก็น่าจะมีผลลัพธ์อะไรออกมาบ้างเดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ชื่นชมน้องหม่องนะคะ

เป็นยุค เทคโนโลยี เออไม่ใช่ล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะใช่ ๆไม่ใช่กระดาษแล้ว ค่ะ